สำหรับข่าวสารหลากหลายมากมาย
จะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งเรื่องราวการสร้างอาชีพสร้างรายได้
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องกินกุ้งใช่ไหม

ส่วนเรื่องของปูก็มีมาฝากกันด้วยโดยเฉพาะปูนิ่มค่ะ
งานนี้เขาทำเป็นอาชีพเพาะเลี้ยงสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ

นี่ไงตัวโตเลยนะปูนิ่มนี้นะ
พูดถึงเรื่องของปูนิ่มเนี่ยนะหลายคนอาจจะเคยกินอย่างเดียว
ไม่เคยเห็นกระบวนการเลี้ยงกันเอามาทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือปูที่ลอกคราบใหม่กระดองมันก็จะนิ่ม
เวลาทานก็คือทานทั้งหมดเลยทานได้ทั้งกระดองด้วยทั้งเนื้อมันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นไปอีก
อย่างพวกแคลเซียมอย่างนี้นะคะแล้วยังมีคอเลสเตอรอลต่ำด้วยนะคะ
สำหรับพื้นที่ที่มีการทำฟาร์มปูนิ่มก็จะคล้ายกับการทำฟาร์มกุ้งนี่แหละค่ะ
มีบ่อขนาดใหญ่นะคะซึ่งก็ทำเหมือนเป็นกระชัง
อันนี้เราเอาให้ดูใกล้นะว่าเวลามันแบบเก็บมาแล้วเนี่ย
หยิบมาแล้วเนี่ยตัวมันใหญ่ขนาดไหนดูสิ
คือการเลี้ยงปูนิ่มเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องเลี้ยงอยู่ในกระชังแบบนี้แหละ

ค่ะซึ่งก็มีความแตกต่างกันนะคะ
จากการเลี้ยงกุ้งก็คือว่าจะมีตะก้าใบเล็กวางเรียงรายอยู่เป็นแพร่
อยู่เต็มบ่อเลยเนี่ยนะคะเห็นไหมเหมือนเป็นคอนโดเล็ก

เป็นของนายเจรวุฒิวงเทพวานิสค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับเกษตรกรที่นี่นะคะ
พี่เขาเล่าบอกว่าปูนิ่มที่เลี้ยงอยู่มีสี่พันตัว
ขายส่งที่ทอนหารค่ะ
ซึ่งเป็นจุดรวบรวมและส่งต่อไปทั่วประเทศแล้วรวมไปถึงต่างประเทศด้วย
ปูนิ่มที่โตเต็มที่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามขีด
ซึ่งสามตัวก็จะได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัม

ส่งขายกิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาท
คำนวณคร่าวยี่สิบวันได้ตังค์สองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม

ไปประกอบอาหารทำได้เยอะเลยค่ะ

เห็นไหมอุ้ยน่ารับประทาน
ยังมีปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทย

แล้วก็เมนูขึ้นชื่ออย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยทานก็คือ

เพราะฉะนั้นเอามายั่วน้ำลายกันแล้ว
ใครอยากจะทานอาหารทะเลอย่างปูนิ่มเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่เฟซบุ๊กได้ด้วย
หมายเลขโทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมนะ

สั่งซื้อก็ได้หรือว่าอาจจะสอบถามเรื่องของวิธีการเลี้ยงการเพาะ
การทำฟาร์มก็ได้พี่เขาก็ยินดีทั้งนั้นเลย
ชอบจริงเลยปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เมนูขึ้นชื่อของหลายร้านเลยนะ